ย้อนเวลาไปยุค เก้าสิบ กันหน่อยกับวงบาซู นี่เขากลับมา comeback นะคะในรอบ เก้า ปีกลับมา
รวมตัวอีกครั้งบรรยากาศจะเป็นยังไงตามเรือนขวัญไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แฟนเพลงขาแดนยุค เก้าสิบ นะคะ วันนี้พิเศษจริงๆ ขวัญมีโอกาสได้สัมภาษณ์นักร้องกลุ่มหนึ่งดังมากๆเลย ขอต้อนรับค่ะ บาซูจ้า สวัสดี สวัสดีครับ

โถเอ๊ะ ในบอก ให้แม่มาขอ อะไรอ ย่างเงี้ ยค่ะ ชอบมาก เลย ค่ะ เฮ้ยไอ้ ยา อ่า โอเคโอเคโอเคทันจริงเชื่อแล้ว เชื่อแล้ว
ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่เห็นพี่ทั้ง สาม คนเนี่ยมารวมตัวกันวันนี้ โดยเฉพาะนะคะพี่โจอี้

เออนะคะ อันนี้เนี่ยเขา

ไฟทั้งหมดก็จะส่องไปที่สองคนนี้

ห่างหายกันไปกี่ปีแล้วที่ไม่ได้มาเจอกัน
แบบครบหน้าจอแบบนี้ หลายปี

โหนานมาก นานมาก

เต้นนี่แทบแบบโอ้โห ขา

แบบว่าโคจรกลับมาเจอกันอย่างที่พี่ฟั่นบอกว่า

ที่เราเคยแบบว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา

เนี่ยห่างหายมานะ อืม สิ่งแรกเลย ผม

เรากินแรงพี่โจมาเยอะเพราะพี่โจเต้นเยอะสุดร้องเยอะสุด
ทุกวันนี้มันก็เลยเป็นเหมือนแบบว่าเราก็จะชดใช้กรรมนั้นนะ แล้วก็ก็เป็นตาที่พี่โจจะได้แบบว่าชิลๆบ้างให้น้องสอง
ญหา คือร้องไว้ ยากไง ให้พี่บ้าง ลองว่ายากมากแล้วแล้วนี่ต้องรับกรรมต่อไงนี่แบบว่าโหยพี่จะรัวแบบว่ากี่ขบเบ็ดเนี่ยแบบมันยากมากเลย คือ รับไว้ เร็วมากอะไร เงี้ย แต่วันหนึ่งพี่โจต้องกลับมาร้องได้แน่นอน มัน แต่ว่ามันโอ้โหมันยากจริงยาก
ฉันเห็นบรรยากาศนี่คือเวลาเขาคุยกันมันมีความอบอุ่นมากเลย
คือความว่าเพื่อนแท้เนี่ยโตมาด้วยกันนะพี่

มันทิ้งกันไม่ได้จริง ค่ะ

เมื่อกี้พี่ปั้นพูดถึงโปรเจกต์พิเศษ ยี่สิบห้า ปีของวงบาซู

เดี๋ยวปีหน้าอาจจะได้ เห็นซิงเกิล ใหม่ของพวกเรา
แต่ว่าครั้งนี้คิดว่าน่าจะใกล้เคียงแล้วล่ะ พี่ๆ
ขอบคุณมาก ๆ เลยที่แบบว่าตั้งแต่อัลบั้มแรกนะ
จนถึงตอนนี้ผ่านมาเกือบ ยี่สิบห้า ปีแล้ว
น้องๆทีมงานไทยรัฐก็ยังส่งลงข่าวพวกพี่บาซูกันอยู่เสมอๆเลยนะครับ

ขอบคุณนะคะที่ติดตามเราแล้วก็รักเรามานานมากๆ
เหมือนเราได้โตมาด้วยกันนะคะ ก็หวังว่าเร็วๆนี้เราคงจะได้มีผลงานมาร่วมสนุกกันอีก
ก็ขอบคุณค่ะที่เป็นกำลังใจให้กัน
วันนี้ขอบคุณพี่ๆมากนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ คอยคนที่ไม่มา คอยคนที่ทอดทิ้งกัน โถ ไหนบอกให้แม่มาขอ
ก็รอรอรอจนเหนื่อยใจนี่ตอนแรกจะเกี่ยวขาแล้ว
กันแต่ร้องไม่เหมือนกันเป็นไง แต่ไม่ไหว
นี่ไม่ใช่เดบบี้นะนี่เป็นพี่โจอี้

ไงโจอี้กลับมาแข็งแรงสดใส